บริษัทอาริแอนอายุทยาประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เดินหน้าสารฝันเยาวชนไทยอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก ปี
ในโครงการ อาลีแอนจูเนียฟุตบอลแคมป์ สองพันสิบแปด
ภายใต้แนวคิดอยากได้คนไม่กลัวแพ้
เพื่อเป็นหาตัวแทนเยาวชนฝีเท้าดี

กับสโมสรเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่ประเทศเยอรมนี
ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด ติดต่อกัน
วัตถุประสงค์คือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็ก
ที่มีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
แต่ต้องผ่านการทดสอบทักษะลูกหนัง
กับผู้แข่งขันจากทั่วประเทศทั้งหกโซน
โดยจะคัดเลือกเยาวชนรวม สิบสอง คน

ก่อนจะคัดเลือกให้เหลือเพียงสี่คน

เราเปิดโอกาสให้เด็กทั่วประเทศนะคะ
ที่มีอายุตั้งแต่ สิบสี่ถึงสิบหก ปีนะคะ

เราเชื่อว่าปีนี้น่าจะมีเด็กเข้ามา
คัดตัวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คน
แต่ว่าเรารับแค่สองคนต่อจังหวัด

พร้อมทั้งได้รับการสัมภาษณ์ด้วยนะคะ

ปีนี้เราเชื่อว่ามาตรฐานจะสูงกว่าปีที่แล้วอีกค่ะ
ความรู้สึกผมที่ได้ไปตอนนั้นก็รู้สึกดีใจกับตัวเองครับ
ที่ได้ไปแล้วก็ภูมิใจในตัวเองครับ
คือได้ไปเจอเพื่อนต่างประเทศมั่ง
ยุโรปเจอพวกยุโรปและอาเซียนของตัวเองอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไปเจอนักเตะดังอย่างเช่นเลวานดอฟกี้
ผมก็อยากฝากถึงน้องนะครับที่เห็นผมไปแล้วก็อยากให้น้องไป
เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของโครงการอาริอันอายุทยา
ผมอยากให้น้องเข้ามากันเยอะครับ
เยาวชนที่สนใจสามารถสมัครคัดเลือกได้ที่สนามใกล้บ้านทั้ง หก จังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ อุดรธานี ระยอง ตรัง ราชบุรี และกรุงเทพมหานคร
สนามแรกที่เชียงใหม่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
และปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครวันที่ สามสิบ มิถุนายน